อาจารย์มหาลัยในมหาวิทยาลัยในจังหวัดสุราธานี
ก็ได้มีการแต่งกรอน เก้าสิบเก้า บท
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
นายสมปราช วุฒิจันทร์ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ
อาจารย์สาขาวิชาภาษาไทยธุรกิจ
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี
ใช้เวลาว่างในแต่ละวันนะครับ
นั่งแต่งกรอนภายในห้องทำงานเพื่อแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ทุกวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี
จะได้รับมอบหมายจากทางมหาวิทยาลัย
ให้เป็นผู้ประพันธ์บทอาศิรวาสในนามของมหาวิทยาลัย
โดยในปีนี้ก็เหมือนกับทุกปีนะครับ
ที่ตัวเองได้ประพันธ์บทอศิรวาทชื่อ
อัฐทิศแซ่ซ้องนฤบาลเอาไว้เพื่อเทิดไท้พระองค์
แต่พระองค์ก็ได้เสด็จสวรรคต
จึงได้แต่งบทกรอน เก้าสิบเก้า บท
ที่เกี่ยวกับในหลวงราชการที่ เก้า

แล้วก็จะขอให้นายจุมพลวัดบุญ

และเป็นผู้ที่มีความสามารถในการแต่งคำกรอน

และถ่ายทอดผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว
หากใครจะนำบทกรรมไปใช้ก็ยินดีนะครับ
โดยจะเขียนบทกรรมทั้งหมดด้วยลายมือของตัวเอง
เอาไว้ในสมุดเพื่อให้ลูกหลานและลูกศิษย์ได้อ่าน
ได้รู้ว่าตัวเองเกิดในสมัยราชการที่ เก้า
และมีความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์มากเพียงใด
และจะเก็บรักษาเอาไว้เป็นมรดกทางความคิดต่อไปครับ